หน้าวังกันหน่อยค่ะท้ายที่สุดจับกลุ่มได้แล้วหนึ่งคนนะคะ
เป็นเยาวชนวัย สิบหก ปี ซึ่งตำรวจก็บอกว่ามีการเรียกพ่อเนี่ยมาเตรียมทำทันบนนะคะ
นี่จากเหตุการณ์นี้เลยประลองความเร็วบนถนนหน้าพระราน
อยู่ใกล้กับวัดพระแก้วช่วงกลางคืนของเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

ล่าสุดค่ะตำรวจสนชนะสงครามเนี่ยจับกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์
เยาวชนสิบหกปีจับได้ที่บ้านพักแถวมินบุรี
ทางผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
หลังจากที่จับกุมได้แล้วเนี่ยตัววัยรุ่นคนนี้บอกว่าทำไปเพราะความคึกขนอง
วันเกิดเหตุมากับกลุ่มเพื่อนแถวมาจากแถวมินบุรีจะมาดูไฟแถวนี้ไง
แล้วมาเจอวัยรุ่นกลุ่มอื่นแล้วเขาก็ท้าทายกันไปท้าทายกันมา
ก็มีการขอยืมรถเพื่อนแล้วก็แข่งรถตามที่เห็นในคลิป
ตำรวจบอกด้วยบอกว่าให้ติดต่อขอมอบตัวโดยเร็ว
เดี๋ยวตำรวจจะมีเหตุบรรเทาโทษให้
นอกจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เชิญพ่อของวัยรุ่นวัยสิบหกปีเนี่ยมาพบนะคะ
แล้วก็มีการทำทันบนถ้าเกิดว่าบุตรหลานกระทำผิดซ้ำอีก
อันนี้มีความผิดนะฐานสนับสนุนโทษคือจำคุกสามเดือน
ปรับ สามหมื่น หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนเจ้าของรถที่ให้ยืมรถมา
อันนี้ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนการแข่งรถด้วย

มันไม่เคยมีการร้องเรื่องการแข่งรถมาก่อน
ก็ต้องไปตรวจสอบในท้องที่ที่เกิดเหตุ
ผู้กำกับสนชนะสงครามเนี่ยว่าเอ๊ะปล่อยปะละเลยหรือเปล่า
ส่วนร้านขายอุปกรณ์แต่งรถกองเชียร์ต่าง
โดนดำเนินคดีด้วยเหมือนกันหมดเลยนะคะ
พ่อของวัยรุ่นวัยสิบหกปีนี้เมื่อวานมาเจอตำรวจ
พ่อจะพูดว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
กลับตัวกลับใจแบบไม่ทำแบบเก่า

พอสถานที่อันนี้มันยกน้อยยกเล็ก

และตัวตัวพ่อเองยินดี
ที่จะรับโทษตามที่ท่านผู้ช่วย

แล้วอยากจะบอกผู้ปกครองคนอื่นยังไงบ้าง
จะให้ทำแบบ ลูกผมนะครับมันมันผิดมันไม่ดี ไม่ถูกหลัก
และโดยเฉพาะเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ยังไม่
เข้ามอบตัวอยากจะเรียกร้องหรือว่าฝากบอกถึงหากเขาได้ยินยังไงบ้าง ก็อยากให้มา

มามอบตัวซะมันหนีไม่พ้นหรอก

คุณผู้ชมคะจากการตรวจสอบประวัติวัยรุ่นวัยสิบหกปีเนี่ย
เคยต้องโทษฐานครอบครองยาเสพติดนะคะ
แต่เขาไม่เคยโดนจับเรื่องขับขี่รถประลองความเร็ว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาขับรถโดยไม่ได้รับอนุญาต
แข่งรถโดยไม่ได้รับอนุญาตขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ขับรถในลักษณะผิดวิสัยขับรถโดยประมาทหวาดเสียว
ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับรถ
ก็จะต้องคุมตัวส่งสารเยาวชนตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
ดูข่าวนี้แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ
สำหรับเยาวชนนะคะอย่าไปทำผิดกฎหมายนะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองจะเดือดร้อนจะซวยด้วยนะคะ